มาดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย

เรื่องใหญ่ซะด้วยทั้งที่เป็นเรื่องเริ่มจากจุดเล็ก
แต่ว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้เนี่ย
ต้องบอกว่ามันถึงขั้นขับรถพุ่งชนกันตายนะครับ
ซอยสุริวงศ์ถนนเทศบาลสายหนึ่งนะครับ

ก็คือกรณีที่ลูกชายของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นอาจารย์เนี่ย
คือตัวคุณป้าที่เป็นอาจารย์เนี่ยเขาทะเลาะกับวัยรุ่นแถวบ้าน
จอดรถขวางทางกันนะฮะ
ก่อนที่ลูกชายจะทนไม่ไหวขับรถพุ่งชนวัยรุ่นเนี่ย

ไปดูจุดเริ่มต้นที่มีการบันทึกภาพกันไว้ได้ก่อนนะครับ
ช่วงที่มีการทะเลาะกันมีการเถียงกันเรื่องของจุดจอดรถ
แล้วก็ขับเข้าขับออกกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ

เมาขนาดนี้ เรียก มา จอด ไม่ได้เห รอ

ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
เชิญครับ แล้วค่อยไปกลับรถนู่น สนามหลวง
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
บ้านรอด เฮ้ยไม่เป็นไรคนรวย คนรวยมีตังค์ไป
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ในคลิปจะเห็นว่าอาจารย์หญิงคนนี้ขับรถยนต์มาจอดตรงบริเวณที่วัยรุ่นกำลังนั่งกันอยู่แล้วก็ยืนกันอยู่นะครับ
ในคลิปจะเห็นว่าอาจารย์หญิงคนนี้ขับรถยนต์มาจอดตรงบริเวณที่วัยรุ่นกำลังนั่งกันอยู่แล้วก็ยืนกันอยู่นะครับ

ในคลิปจะเห็นว่าอาจารย์หญิงคนนี้ขับรถยนต์มาจอดตรงบริเวณที่วัยรุ่นกำลังนั่งกันอยู่นะครับ
เสียงก็บอกอาจารย์เนี่ยคนอื่นเขาต้องไปอีกเนี่ยขับวนออกไปกลับรถมาสิ อ่าก็เป็น
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่ง

ในคลิปจะเห็นว่าอาจารย์หญิงคนนี้ขับรถยนต์มาจอดตรงบริเวณที่วัยรุ่น
กำลังนั่งกันอยู่แล้วก็ยืนกันอยู่นะครับ
กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบกลับไปว่าเอ้าก็จอดรถจักรยานยนต์ตรงแบบเนี้ยมานานแล้วอืม
กลับเข้าบ้านไม่ได้เพราะมีรถจักรยานยนต์มาจอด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
เขาจะตีวงเลี้ยวยังไง ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบกลับไปว่าอ้าวก็จอดรถจักรยานยนต์ตรงแบบนี้
มานานแล้วคันอื่นเขาก็เลี้ยวกันได้อะ

กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบไปว่าเอ้าก็จอดรถจักรยานยนต์ตรงแบบเนี้ยมานานแล้วอืม
กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบไปว่าเอ้าก็จอดรถจักรยานยนต์ตรงแบบเนี้ยมานานแล้วอืม
กันอยู่นานนะครับก็กลับขึ้นรถไป
กลุ่มวัยรุ่นนี้ก็พูดท้าทายบอกอาจารย์เนี่ย

ใจก่อนที่จะเกิดเหตุ
การไม่คาดคิดเหตุการณ์นี้เกิด
กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบไปว่าเอ้าก็จอดรถจักรยานยนต์ตรงแบบเนี้ยมานานแล้วอืม
กลุ่มวัยรุ่นก็ตอบไปว่าเอ้าก็จอดรถจักรยานยนต์ตรงแบบเนี้ยมานานแล้วอืม

ขับฟุตปาดพุ่งชนอย่างนี้เลย
มาแรงแล้วก็เร็วมากนะคะถ้าที่ดูเนี่ยดูจากภาพเนี่ยคือไฟพุ่งปื๊ดมาเลย
ก็เอาเป็นว่าพุ่งใส่กลุ่มวัยรุ่นที่เขาเถียงกับอาจารย์นั่นแหละ

คนขับรถยนต์ที่พุ่งชนเขาแล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งคน
คนที่ถูกชนเนี่ยก็คือลูกชายของอาจารย์
ที่มีปากเสียงกับวัยรุ่นตอนแรก

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ย่านฝั่งธนบุรีซอยสุริวงศ์อยู่ถนนเทศบาลสายหนึ่ง
ก็เจอพื้นที่เนี่ยพบว่าเป็นถนนหนึ่งเลนนะครับ
มีรถยนต์ของชาวบ้านจอดริมทางเยอะแยะไปหมด
แต่ว่าก็สามารถผ่านกันได้นะ

แถวนี้มีสะพานทั้งสะพานเหล็กกับสะพานปูน

เพื่อเอาไว้ข้ามคลองเข้าไปในชุมชนสุริวงศ์
ชาวบ้านในพื้นที่ก็พาทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ที่เป็นจุดที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเขามีปากเสียงกัน
เป็นสะพานที่มีความกว้างประมาณสามเมตรยาวสี่เมตร

คืนวันที่สิบสามเมษายนนะครับ
ชื่อว่านายนพรัชสินธนภารดีบอกว่า
อาจารย์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นอาจารย์สอนกวดวิชาที่อยู่ในชุมชน
จอดรถยนต์ขวางถนนแล้วก็มีปากเสียงกับวัยรุ่น
เรื่องที่ไม่สามารถเลี้ยวรถข้ามสะพานได้
เพราะมีรถของวัยรุ่นจอดอยู่ริมทาง
ก่อนที่ลูกชายของอาจารย์ชื่อว่านายทศพรขำสมวง
จะขับรถมาจอดแล้วก็บีบแตรเสียงดังใส่กลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยไปบอกให้เลิกบีบแตร
แต่นายทศพรกลับเร่งเครื่องพุ่งชนทันที
พร้อมกับลากร่างของนายนพรัช พันอารี
ไปกับพื้นไกลร่วมร้อยเมตร
เพราะว่าตรงนั้นเขาจอดรถฝางกลางถนนอยู่
รถที่เขาสัญจรไปมาเนี่ยเขาไปไม่ได้
ก็ไปช่วยเขาถอยมาเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ

ก็เดินกลับมาก็เห็นรถเขาพุ่งมา
แล้วน้องที่จะเดินไปช่วยกันช่วยเดินไปดู
ผมก็เลยตะโกนให้เขาหลบเพราะว่ารถมันพุ่งมาแล้วล่ะ

เด้งขึ้นมาแล้วเด็กที่เสียชีวิต

เขาก็หักรถทางขวาเนี่ย
ฟุตปาดก็ทับซ้ำไปตรงนั้นเลย

พุ่งมาเหยียบพุ่งมาน่ากลัว
มันอยู่ในวิถีที่ถ้าไม่หลบก็อาจจะ ต้องกระโดดหลบกันนะครับเขากับลูก
เขาโทรศัพท์หรือตามกันยังไงผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบแต่
มันมีเสียงแต่ลั่นแล้วรถมันก็พุ่งมาเลย
ก็ไม่ไม่รู้ว่าแต่แต่มันสาเหตุมันน่าจะมาจากแม่เขา
ที่ทำให้เหตุการณ์มันเลยกลายเป็นบานปลายถ้าเลี้ยวลงไปมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจากผู้เห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามจากคนในชุมชนอีกต่อหนึ่งด้วยนะ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะมีอีกหนึ่งคนที่เป็นคนในชุมชนเนี่ยนะ
เขาก็อ้างบอกว่าอาจารย์คนนี้เขาอาศัยอยู่ภายในชุมชนมาหลายสิบปีแล้วค่ะ
แล้วก็เปิดโรงเรียนกวนวิชาอยู่ภายในชุมชนด้วย
ที่ผ่านมาอาจารย์คนนี้มีปัญหากับคนในชุมชนจริงทั้งเรื่องห้ามคนเดินผ่านหน้าบ้าน
แถมยังเคยเอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าคมขู่คนในชุมชนด้วย
แล้วก็เคยยึดรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่นำไปจอดใกล้บ้านอาจารย์อีก
เท่านั้นไม่พอค่ะ อาจารย์คนนี้ยังชอบร้องเรียนไปยังหน่วยงานราชการอื่น
ให้มาตรวจสอบบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าภายในชุมชน
จนทำให้คนในชุมชนเนี่ยเขาเบื่อทั้งเบื่อทั้งเอือมทั้งระอา
ก็เลยไม่มีใครกล้ายุ่งกับครอบครัวนี้
ตัวเธอเองเนี่ยนะที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะก็บอกว่าเคยถูกอาจารย์กลั่นแกล้งด้วยนะ
โดยอาจารย์โทรไปแจ้งให้สำนักงานเขตธนบุรีมาตรวจสอบโครงหลังคาจอดรถ
ที่สร้างในพื้นที่บ้านของเธอ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจก็พบว่าเธอมีความผิดเธอก็งงว่าเอ๊ะ
โรงจอดรถที่สร้างเนี่ยมันไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรให้กับบ้านอาจารย์เลย
แล้วบ้านของเธอกับบ้านอาจารย์ก็อยู่ห่างไกลกัน
โทรไปแจ้งมาแบบเหมือนมาแจ้งแจ้งจับเขาเรื่องอะไร

เธอก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยที่ทำให้อาจารย์กลั่นแกล้งเธอและคนในชุมชนก็คาดว่า
น่าจะเริ่มจากเมื่อครั้งที่อาจารย์สร้างโรงเรียนสอนกวดวิชา
มันมีสุนัขสามตัวค่ะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น
อาจารย์ก็วางยาเบื่อสุนัข อ่า
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงตัวเธอเองด้วยเนี่ย
ก็เลยแจ้งตำรวจมาดำเนินคดีกับอาจารย์
หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะอาจารย์ก็เปลี่ยนไปทันที

โทรแจ้งหน่วยงานทุกหน่วยงานให้มาตรวจสอบบ้านนั้นบ้านนี้
เราเป็นคนแจ้งแล้วพอดีชาวบ้านแถวนี้เขาเห็นเขาเลยเอาไปโรงพักแล้วเขาเป็นพยานกันอยู่ คนที่เห็น
เหตุการณ์ว่าเขาโรยยาเบื่อหนู เราเป็นแค่โทรเฉยๆแล้วเขาก็เลยโกรธแค้นเราทุกวันนี้ก็เขาแก้
ไปเรื่อยไงเขาชอบทะเลาะกับชาวบ้านไปทั่วเขา
เคยยิงปืนนะบ้านเขาแต่ไม่ทราบว่าใครยิงเพราะเราไม่เห็น แต่นานนานเข้ามีคนไปแจ้งโรงพักแล้วเขามาค้นบ้าน
เขามีลูกกระสุนด้วยคิดว่าอาจจะไม่เต็มหรือว่าแกล้งบ้าก็ได้
ก็เขาทะเลาะไปทั่วคนดีจะไปทะเลาะใครทำไม

เราการศึกษาต่ำเลยไม่เคยทะเลาะใครเลย

นี่ก็เป็นหนึ่งเสียงของชาวบ้านในชุมชนนะครับ

เป็นหญิงสาวในชุมชนเดียวกันนี่แหละ

ไม่เคยรู้จักหรือว่าสนิทสนมเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์

คนในชุมชนเนี่ยมักจะถูกอาจารย์ร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้

มาซื้อของฝั่งตรงข้ามกับบ้านเธอ
เธอก็ทักทายแล้วก็ให้ของกินนะ

จดหมายแอบมาส่งให้ด้วยท่าทางลนลาน
พอเปิดดูก็พบว่าเนื้อหาในจดหมาย

เพราะว่าแม่ของคนรับใช้ที่นำจดหมายมาให้
ถูกอาจารย์ทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง
เธอเลยส่งจดหมายบอกว่าขอให้ช่วยพาหนีหน่อย
ซึ่งเธอได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือแบบนี้

แล้วก็ไม่อยากที่จะมีปัญหาค่ะ
เขามาซื้อน้ำแข็งมาซื้อของเนี่ยค่ะเขาก็จะมายื่นจดหมายให้เหมือนประมาณว่าเขาก็จะเล่าเหตุการณ์ว่าวันนี้แม่เขาโดนทำร้ายอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดนตบโดนเอาเข็มขัดรัดแล้วก็ตบอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็จะเขียนประมาณเนี้ย เหมือนแบบว่าอยากหนี
แต่ไม่กล้าเหมือนแบบกลัว เพราะเหมือนแบบกลัวเขาทำร้ายอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เคยถามเขาเฉยๆว่า ไม่อยากอยู่จะไปไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกไม่เอากลัวโดนฆ่ากลัวโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เตือนแบบว่าอยาก

แล้วเขาบอกว่าไม่เคยโดนทำล่ะหรืออะไรอย่างนี้

เขากลัวคนนี้มากอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่เป็นในมุมที่ชาวบ้านในชุมชนเขากล่าวอ้างนะ

แต่ว่าก็มีชาวบ้านในชุมชนอยู่คนหนึ่งนะครับ
ที่บอกว่าก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับอาจารย์คนนี้นะ
สนิทสนมกันมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วก็นับถือกันนะครับ
เจอหน้าก็ยกมือไหว้กันดีนะครับ
โดยบอกว่าครั้งที่เคยเปิดร้านอาหาร
อาจารย์ก็จะพานักเรียนหลายร้อยคนมากินอาหารที่ร้าน
ยังเคยให้เงินช่วยเหลือครอบครัวเธอด้วย
บอกว่าอยากช่วยเหลือกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาก็ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กันไป

เนื่องจากอาจารย์ได้ถือปืนบุกมาที่บ้าน
บอกว่าหลานชายของเธอไปขี่รถจักรยานยนต์
ส่งเสียงดังรบกวนที่บ้านของอาจารย์เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจให้จับนะครับ
เธอก็เลยตกใจบอกว่าหลานเนี่ย ไปสร้างความเดือดร้อนยังไง
อะไรอย่างนี้นะครับไม่น่าจะได้ไปนะไม่น่าไปนะ
แต่อาจารย์ก็ยืนยันว่าไปไปทำแบบนั้นจริง
อยู่ดีตำรวจก็มาที่บ้าน ก็เลยต้องขอร้องกันถึงขั้นก้มกราบเท้าอาจารย์
ตำรวจก็เลยบอกว่าเออไม่ได้มาจับครับพอดีมาตรวจสอบก่อน
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุก็ต้องมาตรวจสอบ
เดี๋ยวจะถูกหาว่าตำรวจปล่อยประละเลยนะฮะครั้งนั้นก็ไม่มีอะไรก็จบกันไป
หลังจากนั้นก็เลยตัดขาดความสัมพันธ์กันไปไม่ได้เจอกันอีกไม่ได้คุยกันอีกนะครับ ดีทุกอย่างให้ฉันขายของเขาเอาเด็กเด็กนักเรียนเขานำมากินของที่นี่ทำกันแทบไม่ทันเลยแหละไม่มีทุนก็ให้ทุนบางทีให้เขาก็ไม่เอาใช่
เห็นว่าเขามาขอกินลูกเขามั่งอะไรก็ดีขึ้นมา บุญคุณของเขาคือว่าฉันไม่กล้าไปทะเลาะกับเขาเมื่ออาจารย์ไม่นับถือกันแล้วว่าเราไม่เป็นอะไรกันนะเหมือนลูกเหมือนแม่ ก็แล้วแต่อาจารย์นะเสร็จแล้วพาผู้กองนะไม่รู้ว่า ต้องถามป๋าหนุ่ยเนี่ยฉันฉันลองถามเขาดู
มาตรงนี้อาจารย์ขอร้องเฉยไม่ได้
ไม่เป็นหัวเข่าก็ไม่ดีฉันก้มลงไปกราบไปกราบกราบกราบอยู่เนี่ย
ให้ได้ไหม อย่าทำกับหลานฉัน
เอาเรื่องผมไม่ได้มาเรื่องมะแต่ถ้าผมไม่มา
ผมก็โดนเขาแจ้งไปที่นู่นว่าอีโรงพักนี้ไม่มีบ่อน
ไม่มีน้ำยาทำอะไรฉันไม่ได้ แล้วส่วนลูกเขาอะครับมา
รู้จักไหม เด็กเด็กน้องเทปเด็กดี เด็กดีเจอที่ไหน
สวัสดีที่นั่นไม่รู้เขาคิดยังไงดึงลูกมาให้เป็นฆาตกรนะ
คุณคุณลองคิดดิฉันร้องเลยเนี่ยเพราะรู้ว่าน้องเทพมา ทำแบบนี้เป็นเพราะแม่เขา
ฉันก็เสียใจ คือทีมข่าวเรา ก็ไปไล่ถามข้อมูลตรวจสอบจากชาวบ้านในชุมชนก็รู้สึกว่าให้การทิศทางเดียวกัน ครับอืม
ถามทุกคนเสร็จแล้วอีกหนึ่งคนที่ต้องถามแน่นอน ทีมข่าวติดต่อทางโทรศัพท์ไปหาอาจารย์
คนที่เป็นต้นเรื่องนี่แหละ ถูกต้องเราจะไปสอบถามข้อเท็จจริงทั้งเรื่องในวันเกิดเหตุ จะได้ฟังข้อมูลทั้งสองฝ่าย
รวมถึงเรื่องที่บอกว่าคนในชุมชนถูกอาจารย์กลั่นแกล้งเนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือมันอย่างไร ครับ
อาจารย์บอกกับทีมข่าวสั้นๆว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูลเรื่องใดๆทั้งสิ้นแต่ที่ผ่านมาก็ทำความดีให้กับชุมชนหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
ส่วนลูกชายของอาจารย์ที่ขับรถพุ่งชนเขาจนเสียชีวิตตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีแล้วนะครับ